ที่ทำการพักก้าวไกลเนี่ยอาคารไทยซอมบิตเนี่ย

คุณประเสริฐนะฮะที่เป็นเลขาธิการพัก
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจด้วยนะฮะ
ที่สวมแว่นดำนะฮะนั่นเป็นแกนนำพัก
แล้วก็เป็นหนึ่งในคณะเจรจาหาเสียงจากสว
เพื่อไปคุยไปเจรจากับพักก้าวไกลนะครับ
นี่ไม่บอกว่าคุณสุริยะนี่ก็จำไม่ได้เลยนะเนี่ย
ทั้งทรงผมแล้วก็ใส่แว่นดำนะครับ
แล้วจากนั้นนะฮะหลังจากที่ไปคุยกับพรรคก้าวไกลนะครับ
นี่ฮะคุณอุ้งอิ๊งนะครับช่วงสิบห้านาฬิกา
หลังจากเข้าไปคุยสักชั่วโมงกว่านะครับ
ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณอุ้งอิงแพทองทานบอกว่าวันนี้มารับฟังความเห็นซึ่งกันและกัน
ทั้งพักเก้าไกลและพักเพื่อไทย
เพื่อทำความเข้าใจว่าทั้งสองฝ่ายเราทำงานกันไปถึงขั้นไหนแบบไหนยังไงแล้ว
ส่วนคำตอบต่าง คงต้องรออีกนิดนึง
เรื่องก้าวไกลจะโหวตให้หรือไม่เนี่ยวันนี้ พรรคเพื่อไทย ยังไม่ได้ คำตอบว่าในเวลานี้เนี่ยเราทำงาน กันอย่างผู้ใหญ่ เราพูดกันแบบผู้ใหญ่ ในเรื่องของคำตอบหรือสรุปอะไรที่นักข่าวต้องการเนี่ยอิงว่าขอรออีกนิดนึงนะคะวันนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้คำตอบใดๆนะคะเพราะวันนี้เรามาเนี่ยมันไม่ได้มีคำตอบอะไรค่ะ

รับฟังของทั้งสองฝ่ายบางทีบางทีเนี่ยกองเชียร์ของเราทั้งสองพรรคเนี่ย ทะเลาะกันหรืออะไรเนี่ยแต่เราไม่เคยทะเลาะกันนะคะเราทั้งสองพรรคไม่ไม่เคยทะเลาะกันแล้วก็ ก็คุยกันด้วยเหตุและผลเสมอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ
คือก่อนหน้านี้ถ้าจำได้วันที่เพื่อไทยเขาแถลง
เกี่ยวกับเรื่องการต้องแยกตัวมาจากก้าวไกลใช่ไหม

ไม่หวังว่าทางก้าวไกลจะต้องมาโหวตนายกให้

แต่ทางก้าวไกลเนี่ยแกนนำ พรรคบอกโอ้โหในวงเจรจาเนี่ยถึงขั้นได้รับการ บอกกล่าว กันว่า ทะเลาะกันหรืออะไรเนี่ย แต่เราไม่เคยทะเลาะกันนะคะเราทั้งสอง พรรคไม่ไม่เคยทะเลาะกัน
ไม่ต้องโหวตให้ก็ได้นะโหวตนายกเนี่ยเดี๋ยวสวเขาจะไม่สบายใจ
แล้วสวเขาจะไม่ยกมือโหวตให้
ซึ่งไม่รู้ว่าตรงนี้นี่ก็เลยแม่จะต้องมา เคลียร์ใจมาขอโทษมาขอขมาอะไรกันหรือเปล่านะ
แต่คุณอุ้งอิ๊งบอกไม่ได้โกรธกันเราไม่เคยโกรธกัน อ่านี่ฮะ
เพียงแต่วันนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบใช่ไหมฮะ
คุณหมอชนน่านนะครับบอกว่าเรื่องมิตรภาพระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย
แง่การทำงานยังทำงานด้วยกันได้ดีอยู่นะครับ
แต่ในแง่การเมืองเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าเพื่อไทยตอนนี้ก็อยู่ในสภาพบังคับที่จะต้องทำงานทางการเมือง
ในแง่ของพักเพื่อไทย วันนี้ก็ต้องมาพบปะแลกเปลี่ยนกัน
ส่วนคุณภูมิธรรมนะครับบอกว่าวันนี้ได้ขอโทษพักก้าวไกลไปแล้ว
ว่าอะไรในส่วนไหนที่ทำไปแล้วรู้สึกผิดพลาดหรือไม่สบายใจก็ต้องขอโทษนะครับ
เพราะอยากให้ประเทศเดินหน้า อะไรก็ได้ที่ทำให้ประเทศเดินหน้าไปได้ด้วยดีเนี่ย พร้อมจะทำ
แต่ทุกอย่างก็ถือว่าวันนี้ได้พูดคุยกันจากนี้ไปทุกคนก็คงต้องนำการพูดคุยกันไปคิดต่อ
ณขณะนี้ถือว่ายังมีเวลา
ทุกอย่างก็ได้พูดคุยแล้วก็ทุกคนก็ฟังแล้วก็ไป ไปช่วยกันคิดต่อยังมีเวลา
จะมีโอกาสกลับมาเป็นสามหนึ่งสองเสียงหรือว่าจับมือกับก้าวไกลเหมือนเดิมไหมครับ
ครู่ไม่นานก็จะได้ทราบ

จะย้อนกลับมาจับมือกันเหมือนเดิมไหมสามร้อยสิบสองเสียง

ทีนี้ในส่วนของก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลวันนี้ก็มาร่วมพูดคุยหารือกับทางเพื่อไทยด้วยนะครับ
นี่หลังจากนั้นคุณพิธาช่วงกำลังขึ้นรถตู้ออกจากพักนะ

ไม่ได้ลงมาแต่ก็นี่ฮะอ่า
คุณพิทาบอกเดี๋ยวต้องรีบไปธุระต่อนะฮะ
แต่เรื่องการพูดคุยกันเนี่ยการหารือกันกับเพื่อไทยนะครับ
คุณพิธาบอกว่าก็ถือว่าได้รับฟังซึ่งกันและกัน
แต่ยังไม่มีอะไรเป็นข้อสรุป
จากนี้ไปก็คงต้องประสานงานกันเรื่อย
เมื่อถามว่าเอ๊ะแล้วมีแนวโน้มไหม
ว่าก้าวไกลเนี่ยจะโหวตนายกให้กับเพื่อไทย

คุณพิธาบอกว่าวันนี้เป็นเพียงการหารือ
เดี๋ยวต้องเอาการหารือไปพูดคุยกับสอสอในพักก้าวไกลก่อน
แล้วดูแล้วแนวโน้มน่าจะโหวตให้พรรคเพื่อไทยไหมคะ

อย่างเดียวก่อนครับ ครับ
เดี๋ยวต้องไปหารือกับสสหรือว่ายังไงก่อนไหมคะ
ยังไม่ได้มีแผนต่อครับวันนี้ขอแค่รับตั้งใจรับความเต็ม
ไม่เห็นเลย ขอบคุณค่ะ พี่ไปเลยครับง่ายกว่า

ครับไปเลยครับ

อ้าว เดี๋ยวมาว่ากันต่อนะฮะการเมือง